ผู้ชมพูดถึงเรื่องความศรัทธาเรายังอยู่ที่เรื่องความศรัทธานะ
แต่อันนี้มาอยู่ที่ความเชื่อแบบไทยก็แล้วกันนะคะ
พญานาคโดนบันดาลเงินโดนบันดาลงานให้มันปัง
น้องแป้งร่ำสิวนารีเธอคนนี้บอกเลยเชื่อหมดใจค่ะ
เรียกได้ว่ามูถูกที่ทำดีจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นของจริงเลยนะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บแป้งร่ำศิวนารี
การันตีเลยค่ะว่าเข้าวงการมูแล้วพี่ค่ะหนูออกไม่ได้อีกแล้วค่ะ
เธอเล่าย้อนให้ฟังว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
เพราะอยู่วงการเพลงมานานจนท้อคือก่อนหน้านี้น้องไม่ดังเลยเออ แต่ว่าเพิ่งมาปังเป็นที่รู้จักทั้งละครแล้วก็ผลงานเพลงค่ะก็ช่วงที่เริ่มมูเตลูนี่แหละพี่ไล่มาตั้งแต่ปีก่อนที่ขอขึ้นเขียงงัดดั้งงัดความปังเสริมโงเห้งไม่พอไม่พอขอเดินสายเติมแต้มบุญไม่เคยขาดเลยโดยเฉพาะสายพค่ะ ญานาคคุณผู้ชมที่
ปู่วิรูปักโขเพราะว่าหนูฝันหนูก็เลยไป
หนูก็ฝันว่าหนูพาแม่ไปทำบุญ
แล้วอยู่ก็พูดว่าแม่ไปทำบุญ
ไปไหว้ปู่วิรูปโขกันอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยเสิร์ชหาจริงหนูเคยไปมาแล้ว
ปรากฏว่ามันก็เป็นที่เดียวที่เราเคยไปมาแล้วอะไร
ก็คือเป็นที่วัดเขารังพัฒนา
แล้วพอหนูไปไหว้หนูก็ไปขอมาอีก
พอวันนั้นที่ไปก็มีแฟนคลับรู้จักเราอีก
ว่าเรียกเล่นไมโครโฟนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ของานเหมือนเดิมแม่
แล้วก็ขอคือขอให้เรามีงานแล้วก็มีเงินดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ คุณ
คุณผู้ชมบอกเลยพูดแล้วขนลุกนะ
วัดที่น้องบอกเนี่ยขวัญเคยไปแล้วคุณผู้ชม
วัดหลักพัฒนาคุณผู้ชมอยู่ที่ลบบุรี
และที่สำคัญนะน้องไม่รู้มาก่อนเลยนะไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้มาก่อน
แล้วก็ไปตามสืบเอ๊ะมีรูปปั้นพญานาคองค์สีดำสวย
อยู่ในบรรยากาศที่เขาแบบว่าเหมือนเป็นดินแดนของพญานาค
เข้าไปนี่เขาจะจัดคุณผู้ชมเข้าไปแล้วบรรยากาศมันแบบว่าโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มาก

ตอนขวัญไปไหว้นะตอนอธิษฐานอะไรเสียงคลื่นคลื่นคลื่นตลอดเวลา

อันนี้นิดนึงนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะ
บอกว่าเคยไปทำบุญกับแป้งร่ำน้องเนี่ยเป็นคนที่มูสุดตัว
แล้วเป็นคนที่เวลามูเนี่ยเขาจะตั้งใจ
แสดงว่าอะไรที่เราทำแล้วเราตั้งใจมันจะได้ผลดีนะ ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคิดดีทำดีผู้ดีด้วย